มาดูพลังกายพลังใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มีจิตอาสาหลายพันคนเนี่ย
เข้าไปอยู่ในถ้ำหลวงแล้วก็หน้าถ้ำหลวง

ก็จะรายงานมาจากที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงราย
ติดตามรายงานจากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยนะครับ

ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณ
หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ได้มีกิจกรรมนะคะ
นะคะฟื้นฟูและพัฒนาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ

ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ได้มีภารกิจนะคะ

ดังนั้นนะคะก็อาจจะทำให้ธรรมชาติที่บริเวณนี้นั้น

แต่ในวันนี้นะคะด้านหลังของดิฉันนะคะ

ที่ได้เดินทางมานะคะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของดิฉัน

ผ้าพันคอสีเหลืองและหมวกสีฟ้านะคะ
ที่ได้รับพระราชทานจากในหลวงนะคะ
เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ค่ะ

จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปค่ะ

กำลังอยู่ระหว่างการจัดแถวนะคะ
แล้วก็มีการแบ่งประเภทให้กับจิตอาสาทุกคนค่ะ

หน้าที่ในการกวาดถนนนะคะ

แล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต่างนะคะ

หากเจ้าหน้าที่นั้นนะคะต้องการความช่วยเหลือในด้านใดนะคะ

ในการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆฝ่ายค่ะ

เคยเป็นพื้นที่ที่สื่อมวลชนนะคะ

จิตอาสาโรงครัวพระราชทานนะคะ

เคยได้มีการปรับพื้นถนนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ

ซึ่งในวันนี้ค่ะทางกรมอุทยานเองนะคะ
ก็จะมีการมาชี้แจงให้กับจิตอาสานะคะ

แล้วก็ทำให้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นนะคะ
เป็นที่สถานที่ที่ท่องเที่ยว
ในจังหวัดเชียงรายต่อไปนะคะค่ะ

จะพาไปพูดคุยกับจิตอาสานะคะ
ที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรม

เดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับจิตอาสาบางส่วนกันค่ะ

อันนี้เป็นจิตอาสามาจากที่ไหนคะ

แล้วก็ทีนี้เหมือนกับที่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมันยังไม่มีการพัฒนา
อย่างนี้ค่ะก็เลยอยากมาช่วย

ช่วยเก็บขยะที่เราพอจะช่วยได้

ความรู้สึกนะคะของส่วนหนึ่งของจิตอาสา

โดยในวันนี้นะคะจะได้รับเกียรตินะคะ
จากท่านอธิบดีกรมอุทยานนะคะ

งานนะคะที่บริเวณถ้ำหลวงแห่งนี้นะคะ

ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะคะ

อยากที่จะมาเป็นจิตอาสาบิ๊กคลินนิ่ง

ต้องไปลงทะเบียนนะคะที่บริเวณอบต.

จะต้องมีบัตรประชาชนนะคะ

ด้วยค่ะซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ

ลงทะเบียน สิ้นสุดในวันพรุ่งนี้นะคะ